มนุษย์ดูหนังพอดแคสต์ รายการคุยหนังเป็นกันเอง ที่จะพาคุณดำดิ่งไปสู่โลกของภาพยนตร์
สวัสดีครับสวัสดีครับมาถึงจุดที่อีพี๑๑กันแล้วใช่
แล้ววันนี้เราก็มีแขกรับ เชิญ ซึ่งเป็นแขกรับเชิญคนสุดท้ายของรายการเราด้ แขกรับ เชิญลำดับที่สี่
และเป็นคนที่สวยที่สุด ใช่ ขอต้อนรับอ๋อ ขอผลบุญที่ได้ทำมาในวันนี้
ตอนนี้คือทรายแม่งด่ากูอยู่นะ แล้วกูล่ะอย่างเงี้ย ไม่ได้ไม่ได้ โอ้
ครับว่า อ๋ออ๋อ ไม่อะไรที่เป็นเรื่องจริงเราก็ต้องยอมรับไง ยอมรับคำชมขอบคุณมากอ่าได้
ถูก ต้อง คุณ มนัสนัน นั่นเอง ครับเย้ถูกไหม อืมนั่นก็คือคุณ โดนัทมนัสนันสวัสดีค่
หลายๆคนก็จะรู้จักพี่โดนัทในฐานะนักแสดง เนาะแต่วัน นี้ ใช่ แม้

มันต้องกลับตัวอักษรยังไงวะอักษรของยุครุ่นเรา

แล้วเกิดมาปุ๊บคอมพิวเตอร์ก็คือพัฒนาแล้ว

ไม่เหมือนทรายเนาะที่ แบบเอารูปกองถ่ายสมัยก่อนมา ใช่
ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมเอาซ้ายด้วยแล้วขอโทษ ขอโท ใช่

แต่ว่าไม่ที่บอกว่าเด็ก Gen Z ก็ยังรู้จักอะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาที่เราไปออกกอง
ไปเล่นละครพบปะเด็กๆเนี่ย
ก็ต้องบอกว่าเราเนี่ยโตมาพร้อมกับพ่อแม่ของเด็ก

ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้เวลาไปทำงานแล้วเจอเด็กๆอย่างเงี้ยทุกคนก็จะแบบว่า

คือนึกว่าเด็กๆอะไปดูผลงานเราถูกไหม เออ

ก็คือเป็นการรู้จักกันมาตั้งแต่เกิด

ว่าแบบเฮ้ยเนี่ยพี่ไปเล่นกับพี่โดนัทเหรอ

แม่เด็กจะหน้าตาแบบว่ารู้จักเราทุกคน

เคยเจอตัวจริงดูละครมาตลอดเลยค่ะ

อันนี้กูพูดเอง
คือเด็กๆไม่รู้แหละแต่ว่าเราสองคนก็รู้จักโด

เป็นเพื่อนกันเพราะว่าใน ในยุคที่มันยังไม่มีออนไลน์ใดๆ นะนะ อ๋อ

หนังสือออกวันไหนหนังสือออกต้องมายืน อ่านทุก เล่ม ไม่ซื้อ อ่าเออ เออเออเออ อืม

อันนี้คือตัวเธอ ถูกไหมเออ อืม อืมอืม อืมอืม มันจะเป็นอย่างนั้นใช่เราก็จะ ซื้อเล่มที่เราแบบเอออยากซื้ออะไรอย่างเงี้ย แต่แต่ก่อนมันต้องรออ่าน
ก็เป็นยุคที่เราเริ่มต้นที่จะรู้จัก กันนั่นแหละ
จริงก็มีความสิบสิบปี

ซึ่งตอนนั้นก็คือเขาก็แน่นอนเขาเป็นดาราถูกไหม

นักเขียนให้ magazine แล้วก็ไปสัมภาษณ์เขา

เหมือนอายุใกล้กันอายุเท่ากันอะ

คลิกกันเรื่องหนังเอยเรื่องอะไรเอยอะไรเงี้ย อืมมัน อ๋ อ

คิดซะว่าเพิ่งผ่านมาไม่นาน ก็ได้ เราจำไม่ได้เรา

อะไรเงี้ยแบบมีมีงานหนังสั้นงานอะไรอย่างเงี้ย
ก็ จะชวน ชวนมาเล่น มาถ่ายอ๋อ ชวนมาเล่นมาถ่ายอะไรเงี้ยเหรอ

คือไม่ไม่เรียกได้ว่ารู้จักพี่โดละกัน
ในฐานะแบบที่เราเห็นพี่โดเป็นนักแสดงอะไรอย่างงี้

เฮ้ยพี่โนก็เป็นรุ่นพี่เราที่มหาลัย

ที่แบบ เจอเจอกันแบบว่าใน ตึกอะไรเงี้ย ใช่ปะ ห่าง กันรอบเดียวเอง

พี่โดเป็นรุ่นพี่ที่อ่ามสวครับ

ก็ไม่แปลกใจที่พี่โดจะมาสายกำกับด้วย
เราก็จะเห็นพี่โดในเป็นในฐานะนักแสดง
แต่เราก็เออตอนนี้เราเห็นพี่โดในฐานะผู้กำกับด้วย

เขาก็ทำงานด้านกำกับมานานพอสมควร อืม

เดี๋ยวมันจะดูอายุ มากใช่ไหม อะ ใช่ พูดได้

โอ้ยแข็งแกร่งแล้วจิตใจที่กล้าแกร่งวันนี้
วันนี้เราก็เลยจะมาชวนโดคุยเรื่องนี้แหละ
ชีวิตของด้านที่เป็นนักแสดง

อยากรู้ว่าแบบพี่โดมมาเริ่มต้นอะไร
พูดพูดง่ายๆว่าเข้าสู่โลกของการ แสดงHistory แล้วกัน

เดินสยาม อืมแบบนั้น เลย เฮ้ย คลาสสิก มากเฮ้ยมันคลาสสิก อะแล้วไม่มี แมวมองอย่างงี้ปะ
ใช่ พี่พจน์อานนท์ก็เคยเจอโด My God
แบบเรายังทันตอนนั้นแบบทันจริงแต่คือตอนนั้นอะ
เราก็จะรู้ว่าพี่มอสพี่เต๋าพี่นุ๊ก
อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ คือพอพวกพี่เขาเริ่มดังอะ เราก็ไปตามดูคอนเสิร์ตใช่ป่ะ เชี่ ย
ดูพี่อ้อมสุนิสาอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่าโหเขาดังมาก
เราไม่เคยคิด ก็คือวันหนึ่งพอเราเริ่มเริ่มเริ่มแบบโตขึ้นจน เหมือนถึงอายุหนึ่งอะอืม
แล้วก็มีคนมาชวนแล้วก็แบบเฮ้ ยมันเหมือนมันเหมือนที่เรา แบบ เออ มันเหมือนอ่า เหมือนเรื่องที่ เราอ่านมา เออ เออ เหมือนที่เรา
เรื่องเรื่องที่เราเห็นเลยอะเออแล้วก็เริ่มมาเล่นมิวสิกวิดีโอ
แก๊งเพื่อนอย่าง เงี้ยเหรอ อ่า แก๊ง เพื่อนเขาก็จะมี โตจำได้เลยอันเนี้ยจำแม่นเลย
เห็นครึ่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยเออ

สมัย สมัยก่อนโฆษณาเยอะเยอะกว่าทุกวันนี้พี่ เออ แล้วก็
ถ่ายโฆษณาอีกรู้สึกว่าจะมาถ่ายแถวแถวนี้แหละ

เป็นมนุษย์ที่ถูกสัมภาษณ์หนึ่ง

ก็เริ่มเนี่ยเล่นโฆษณาแล้วก็มาเล่น

เขาไม่ได้ส่งข่าวเราหรอกนะเขาส่งข่าวศิลปิน

พี่เจมส์เรืองสังตอนนั้นพี่เจมส์สั่งมาก

แต่ก็เวลาเขาลงข่าวมันก็ยังลงไม่ชัด
เห็นเห็นหลังเราบ้างเน้นเน้นนักแสดงอะไรเงี้ย

มันเริ่มเป็นจุดเปลี่ยนแล้วว่า

อื ม แล้วก็เริ่มแบบมี คนชวนเซ็นสัญญา

อันนั้นคือมสวยัง?

มัน ช่วงแบบ คาบ เกี่ยวแล้วค่ะคาบเกี่ยว อ๋อเป็นตั้งแต่ มัธยม เลยเหรอโอ้

ตอนส่งไป มหาลัยเออก็ต้องส่ง

อมันมีความคล้ายกันเพราะว่า เพราะเคนยังคาบเกี่ยวไงอยู่เออมีความคล้ายกันนะ เออ

ห่างกันมากไม่ได้ห่างกันมาก แต่ว่า portfolio เราก็ไม่ได้แบบสวยล้ำแบบ
เด็กสมัย นี้พี่เพิ่งเห็นของใบปอ น้องใบปอ ทำ น่ารักทำสวย มากเลย อะโอ้แบ เออ อ่า อ่าอ่า โอ้โ ห
ตัดตัดภาพเป็นของเราอัดรูป แหมมันมันก็เป็น
เรื่องของยุคสมัยหรือเปล่าเออ ซีหลอกกระดาษสแกน
นเครื่องสแกน น้องใบปอทำน่ารักมากทำเออตัดภาพไปของเราอื

โตมาแบบที่ครอบครัวค่อนข้าง support

แล้วตอนนั้นนะอยากเรียนภาษา อยากเรียนภาษา ศาสตร์ อยาก เรียนศิลป์เอ่อ อักษรเนี่ยว่านักอืม อืม อืมอืม อักษรอะไรเงี้ยอ่า อักษร

ฝันแบบมุ้งมิ้งแต่คือความพยายามในการอ่านหนังสือเป็นศูนย์
ที่บ้านเขาบอกว่าเออ ใช ที่บ้านบอกว่าไม่ติดหรอกอย่าไปแบบพยายามในสิ่ง ที่เรา ไม่ได้เป็นเขา คือเขาก็เลย อักษรสวัสดี เข้าใจได้เป็นเหมือนกั่ น ชอบที่ชอบที่ที่บ้านบอก เออ ชอบ ที่พูด พูดแบบตรง

คือตอนนั้นเขาก็มองจากการที่พอเราเริ่มทำงานในวงการใช่ปะคะมัน
ยังไม่ได้เรียกหรอกว่าเข้ามาเป็นแบบนักแสดงหรืออะไร

เราจะไม่เคยไปประกวดวิทยาศาสตร์

แต่ถ้าทำแบบกองเชียร์หาเสียงอะไรอย่างนี้

เขาก็เลยบอกไปไปสมัครอันนี้ดู
ก็ไปพอตอนไปสอบเนี่ย
นี่มันก็เป็นเรื่องที่จำได้ชัดเจนที่สุดเลยว่า
เราเลือกเอกการแสดงและกำกับใช่ ปะคะ อืมอืมอืม

เออ พอนั่งดูคนอื่นเล่นแล้วเราก็แบบ เราไม่มีทางเล่นได้อะ เราไม่มีทางได้ เอออืมอืมอืม
ของพี่โดได้ได้ดูคนอื่นเล่นด้วยเห รอได้ดู
พี่คือนั่งแบบอึ้งแบบ ช็อกแบบ ไม่ คิวก่อนหน้า
อ๋อปกติเขาไม่ให้ดู ปกติจะเข้าทีละคน

ถ้าได้ดูก็กดดันอยู่เหมือนกัน นะ พี่ดูพี่ เบิ้มเล่นน่ะ
จริงเหรอแล้วพี่เบิ้มคือพลังมหาศาลมาก
พี่เบิ้มคือใครครับ คือนักแสดงละครเวทีเอิ่มเราจำชื่อจริงเขาไม่ได้อะ
แต่เรายังจำได้เลยว่าวันนั้นสิ่งที่เขาเล่นน่ะมันส่งพลังมาถึงเรา
แล้วเราแบบเรารู้เลยว่าเราไม่มีทาง
ก็ไม่ได้คิดว่าจะได้ ทีนี้เอ่อพอติดก็เอาก็ดีใจแหละเนาะ เออ
พอตอนที่ทำอะมันต้องส่งกำกับบ้าง ส่งการแสดงบ้าง อืมอืม
เอ๊ะ เริ่มต้นมาเข้าวงการมายังไงมันมาถึงตรงนี้แล้ว
ของวงปลื้ม เล่นกับพี่ปราโมทแสงสอน
ใช่ชื่อเพลงปิดตา ไม่เข้าใจเลย ว่าแบบ อืม ไม่เข้าใจ เลย ตอนเล่นเหรอ
แล้วพี่กอล์ฟเขาก็จะเป็นสไตล์เขาก็จะเป็น
สไตล์แบบว่าทำอะไรที่มันเป็นเรื่องของเหนือความจริงอะมัน

แล้วเราก็แบบได้เล่นงานของเขาหลายอันมาก
ก็แบบอุ๊ย เฮ้ยเขาแบบ เออเก่ง
แต่ว่าตอนนั้นก็มีความเล่นตามคำบอกประมาณหนึ่งถูกไหม ใช่
ใช่ แต่ก็ไม่ได้เข้าใจหรอกนะคะว่ามันคืออะไร

โจทย์คือหมากฝรั่ง
ก็ต้องแบบหอมกับกลิ่นหมากฝรั่งนี้ตลอดเวลา

ซึ่งบางทีมันร้อนมาก
มันเหนื่อยมากตื่นตั้งแต่ตีสี่ยังไม่ได้
อนนึกออก ป่ะ เออแล้วมันก็ไม่ได้หอม อืม อืมอืม

ก็คือ เอออารมณ์นั้นมั น ไม่ได้ ฉันไม่ได้ Acting ฉันไม่ได้
โฟมล้างหน้า ล้างในสวนล้าง อ่า อ่า
ก็คือล้างเสร็จก็เช็ดออกแต่งใหม่
แล้วก็ล้างมีความสุขแต่คือ ไม่ไหว แล้ ต้องมีความสุขทุกรอบ
แต่พอคัด ปุ๊บก็ เออตอนนั้นไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเลยค่ะอืมอืมอืม

มันต้องแบบกล้องหมุนมาแล้ว ร้องไห้ต้องยังไง
ยังไงอะไรอย่างเงี้ยไม่เข้าใจ
แล้วมาเล่นละคร มันก็อีกอันนึงเลยก็ไม่เข้าใจ
แต่มันก็ดันแบบพอจะทำได้อะ อืมอื

มัยก่อนมันยังแบบ มัน เล็ กๆใช่มันแบบ เล็ก มันก็ต่อต่อกัน มาเรื่อยๆ เนาะ ส่งต่อกัน มา
แล้วดูนะว่าสมัยก่อนโอกาสมันยังเยอะนะ
สมมติเราทำอันนี้ไม่ดีอะ เดี๋ยวมันยังมีอีก อืม
มันยังมีอีกอะไรอย่าง เงี้ย เออ เดี๋ยวนี้มันแบบ โอ้โห เรื่อย
ถ้างานที่หนึ่งสองไม่ดีนี่ ก็ โดน ปัด ทิ้งไปอะไร เงี้ย การแข่งขันมันสูง ด้วย ไปต่อ ยากเนาะ อืม อืมอืมอืมอืม อืมอืม

ผมว่า เออใช่แล้วก็พอเล่นเรื่องนั้นก็เป็นปัญหาเดิมว่า
มันมีฉากที่เรา เออพอทำได้ แต่พอแบบต้องร้องไห้อย่างเงี้ยอืม อืมอืม
ก็ไม่เข้าใจ ว่าเราต้องร้องยังไงร้องทำไม ใช่

ไม่ มันไม่รู้ว่ามันคือเราไม่ได้เข้าใจคำว่าการแสดง
ตอนนั้นเรียนแล้วนะ เริ่มแล้วเข้ามหาลัยแล้วปีหนึ่ง เอาตอนคือ ปีหนึ่ง
ก็เอาตัวเองเข้าไปขังในห้องน้ำบิวบิวอารมณ์
วิธีการวะ บิวอารมณ์ ชอบอะ
มาว่ะมา พอมาปุ๊บเดินออกไปถ่ายไม่มามามายัง
อ้าว เคยเป็นเคยเป็นเคยเป็นเข้าใจเข้าใจความรู้สึกนี้
เพราะมันไม่เราไม่ได้ เข้าใจ ว่า ว่าการแสดงมันคืออะไร เออเออเออนึกออกนึกออก เออ
จริงแล้วเรานับว่าทุกรูปแบบทุกงานทุกงานนะคะ
มันมีสิ่งที่มันต้องการไม่เหมือนกัน
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลมันก็อยู่บนความจริงใจแหละ อืม
การแสดงมันคือความจริงที่สุดใน โมเมนต์ นั้น Feel เนาะ
แสดงมากแสดงน้อยเล่นใหญ่เล่นน้อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
นั่นแหละแต่ว่าเอาจริงยอมรับเลยว่าช่วงแรกคือ
ไม่เข้าใจอะแต่คือยังโชคดีที่เราเกิดมาแล้ว

ไม่ โง่มากเอาจริง โง่จริงแบบ ไม่ไม่ ไม่

คนที่เรียนที่นี่มักจะเป็นแบบนี้เหมือนกัน เออแต่
ไม่แปลกหรอกคนแถวๆนี้ก็เป็นแบบนี้

เราโชคดีที่เรามีด้านเนี้ยขึ้นมา

ไม่ได้แต่ว่า อย่าง น้อยอะเรามี tool อะไรข้าง ในอะ มันคือสิ่งนี้อืมอืมอืมอืม
บางอย่างที่ต้องขอบคุณพ่อแม่ที่ให้มาตั้งแต่เกิด มัน มันพอมี เป็น gift

พอเรามี tool แล้วอะเราจะเลิกศึกษา อ่า
เราก็ยังต้องต้องก็ยังต้องพั

เอาจริงนะ ถึงทุกวันเนี้ยบางวันยังยังรู้สึกว่าแบบ วันนี้ทำไม่ได้ทำไม่ดี ยัง ไม่ใช่อืม อืมอืมอืม

ใช่แต่ว่าเริ่มเพิ่งเริ่มเข้าใจมากขึ้นว่า เออ เวลาเราเจอฉากแบบนี้ทำลองทำอันนี้สิ อืมอืม
เราเจอนักแสดงแบบนี้ งั้นเราเปลี่ยนโหมดเราเป็นอันนี้อะไรเงี้ย
แต่ก่อนมันก็จะมีความแบบไม่ไม่เข้าใจบท ไม่เข้าใจตัวเองว่าเล่นไม่ได้ ไม่เข้าใจทำไมวันนี้ทำได้ วันนี้ทำไม่ได้
ไม่เข้าใจทีมงาน ไม่เข้าใจนักแสดง แต่เดี๋ยว นี้มันเริ่มเราเริ่มเข้าใจมันเหมือนพอเรา อืมอ่า
เปิดทุกบานประตูทุกแบบ เมื่อไหร่ที่เอะอะเอาละมันจะมาแล้วเออ
ถ้าถามว่าเพิ่งเข้าใจเมื่อไหร่ ก็น่าจะเร็วๆนี้แหละค่ะ ที่ เพิ่งเพิ่งรู้สึกว่าเข้าใจและสนุก หรอ เหรอ แปลว่าแปล
พี่โดต้องดีลกับมันมานานพอสมควรเลยเนาะ
นานแล้วเวลาคนแบบบอกว่าแบบ

คนบอกว่าเล่นดี

ไม่จริง เรา รู้ ใช่ อืม เพราะตอนเรา เล่นเราไม่ได้รู้สึก อย่างนั้นใช่ปะ

ไม่จริงมันเราทำได้ดีกว่านั้น

อันเนี้ยเราว่าเราดีมากๆ เออ

พยายามเข้าใจเปิดใจรับสิ่งใหม่

นับตั้งแต่วันที่เมื่อกี้ขออนุญาตใช้ศัพท์นี้นะคะว่า
ตั้งแต่วันที่เดบิวต์ เฮ้ย

เออ ตั้งแต่ วันนั้นน่ะจนถึงวันเนี้ย เดบิวต์เดบิวต์คนรุ่น รุ่นเรา

แล้วก็เพิ่งเริ่มจะสนุกกับมันจริงเอง

ปีเนี้ย ปีที่ แล้วปีเนี้ยอะไรดีอะ

เฮ้ยจริงๆมันก็ อยู่ที่ความคิดเราอะ
แล้ว มันมันใช้เวลานะคะล้วนๆเลยเนาะ

เพราะเล่นเรื่องนี้ฉันจึงเข้าใจมากขึ้นอย่างนี้ ใช่ไหม ไม่

มันมีส่วนประกอบอีกมากมายที่
รวมกันประกอบเป็นเป็นงานงานหนึ่ง
เพราะฉะนั้นมันแบบอย่างอย่างวันนี้

แก่พอ ที่ เราจะแบบพอ อืม อืม
ไม่ไม่ใช่ว่าแก่พอคือเราพอเราโตขึ้น
มีประสบการณ์ เออะมีประสบการณ์เออมีประสบการณ์ใช่
ออเราก็เหมือนเออใช่ไหมเอาใหม่เมื่อกี้ต้องตัดทิ้ง อย่าพูดว่าแก่

พอเราโตขึ้นเราเหมือน
เราเข้าใจในเราเข้าใจตัวเรา
แล้วเราก็รู้ว่าเรายอมรับตัวเองเก่งขึ้น
เออที่เราจะแบบลองทำอะไรที่มัน หลากหลาย จริงจริง
ดูบ้าง ซึ่งแม้บางทีเวลาเราลองแล้วผิด
อาจจะไม่ชอบบ้าง หรือจะอะไรบ้างเออมันอาจจะแบบอุ๊ย ไม่ใช่ว่ะ ไม่ใช่ อื

มันเลยทำให้เราแบบเหมือนเราเห็นมุมอื่นแล้วแบบ
เอ้ย เออ สนุกว่ะ เออ เฮ้ย คิดแบบนี้ก็ได้
ต่อให้เดี๋ยวนี้บางทีแบบเจออะไรที่แบบ
เลือกเรื่องไหนที่เล่นแล้วแบบเอ๊ะมันไม่ใช่มันขัดใจ
เราก็จะเอาวางไว้ก่อนแล้วก็ไปทำอย่างอื่น
แต่ยังคิดเรื่องนั้นอยู่ว่างั้นเราจะหมุนมุมมองเราต่อสิ่งนี้ยังไง
ถ้าเป็นตอนเป็นเด็กมันก็จะแบบงองมีอย่างเดียวงองแงไม่อยากทำ
ไม่เอาละ ไม่ออก กองละ อืไม่ไปแล้วไม่เอาพอลาออกจากวงการ
เออ พูดมาห้าร้อยครั้งแล้วเรื่องลาออกจาก วงการ เนี่ย อืม อืมอืมอืมอืม อืมอืมอืมอืม

บางที เออก็ยังอยู่ดิฉันก็ยังอยู่ ก็ยังไม่ไปไหน อืม
ไม่แต่เราชอบที่โดพูดเรื่องว่าเป็นนักแสดงมันต้องเปิดใจต้องยอมรับอะไรหลาย

ซึ่งมันบางทีแบบคนมันจะคิดว่าเฮ้ยเป็นนักแสดงมันก็แค่เล่นเล่นแอคแอคไปสิอะไรอย่างเงี้ย
แต่การเปิดใจเราว่ามันก็เป็นส่วนสำคัญในการที่จะเข้าถึงบางอย่างของตัวละครของสิ่งที่เราเล่นอะไรเงี้ย
มัน layer มันมหัศจรรย์มากนะ คะ เยอะ มาก อืม
แล้วเราเองก็เคยแบบนั่งดูคนอื่นเล่นอะไรเงี้ยบางทีก็บางทีเราเห็นอุ๊ย คนนี้ไม่ตั้งใจเล่นเลยอะ
แต่พอลาปุ๊บเอ้าเล่นได้ดังนั้นว่ามันก็ทุกคนมีเทคนิคอะไรแบบไม่เหมือน

ใช่ มีวิธีของตัวเอง เพราะฉะนั้นมันแบบ เรายิ่งโดนัทอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่านของการแสดงด้วยนะ
เรานะว่าการแสดงมันก็เปลี่ยนไปนะ เรา เองก็ต้องปรับนะ งั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันสำคัญที่สุดคืออืมอืมอืม อืม อืม
มันต้องรับได้ทุกอันจริงๆอะมัน ต้องแบบเมื่อไหร่ที่มีกำแพงนะไม่ไม่รอด อืมอืม
จริงๆคนคนหนึ่งอะค่ะที่ก็แบบช่วยโดนัทมากๆเลยเรื่องเนี้ยคือหม่อมน้อย
คือโดนัทเนี่ยเริ่มจากการที่โดนหม่อมว่านะคะ คือว่าแบบร้องไห้เลยนะ ด่าเลยอะ อืมอืม
ว่าเธอเป็นตัวเอง เธอไม่เคยออกมาจากการเป็นตัวเองของเธอเลย
ทั้งที่ตอนนั้นเราเริ่มรับบทอื่นแล้วนะที่ไม่ใช่เป็นคำว่านางเอกที่ทุกคนเขาเรียกกันนะ
ว่าเออเราไม่ได้เล่นบทนางเอกแล้วแล้วก็นี่หนูเปิดใจแล้วนะคะหม่อมหนูไม่เป็นตัวเองนะคะ

โอเคโอเค ไม่ค่ะคิดถึงเลย
เราก็รู้สึกอย่างนี้ในใจอะเราค้านมากเลยอะว่าโหนี่เราเล่นเป็นคนแบบร้ายร้ายแล้วนะ
เออแต่ว่าพอวันพอหลังจากนั้นมันใช้เวลาอีกหลายปีนะคะกว่าเราจะเห็นว่าเราเข้าใจแล้วว่าที่หม่อมบอกอะ
คือเราใช้ตัวเองเล่นไง ว่าเราไม่ได้ก้าวข้ามผ่านตรงนั้นน่ะพอเราโตขึ้นเราเข้าใจมันมากขึ้น อืมอืมอืม
แต่ละบทก็ต่างกันไปวิธีก็ต่างกันไป
ใช่แต่ละบทต่างกันแพลตฟอร์มที่ เล่น ก็ต่างกันหรือแต่ก่อนอย่างเงี้ยพอให้ทำอะไรที่ไม่จริง อืม อ่า
แล้วแบบฉันเรียนการแสดงมานะ ฉัน ทำอะไรไม่จริงเออฉันต้องแบบ ไม่ได้มันต้อง ไม่รู้สึก
ก็เป็น เดี๋ยวนี้ สมมุติเราเจอใครมีปัญหาอย่างเช่นฉากแบบ หรือหรือตอนเรากำกับ คำนี้เลยเด็กการแสดง อ่า
แล้วเราอยากเห็นน้ำตาเราต้องคิดแล้วเราจะพูดว่ายังไงดี
ถ้าเขาไม่ได้รู้สึกถึงขั้นที่เขาจะร้องไห้ เราก็จะบอกเขาเลยว่า เราแค่อยากได้ภาพ อ่า
ไม่แล้วแต่นักแสดงมันก็จะมีความ ไม่ค่ะหนูจะ เล่นเองหนูจะไม่ ใช่ใช่ หนู
พี่อยากได้เดี๋ยวนี้แล้ว พี่คือ ไปแล้วพี่จะไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะพยายามทำให้มันง่ายขึ้น อืมอืมอืม อืมอืม อืมอืม
เข้าใจมันมากขึ้นว่าสิ่งนี้ที่เราทำอยู่เราอยากได้มันเพื่ออะไร
ทำไมตัวละครต้องร้องไห้ในซีนนี้
แต่พอมีผู้กำกับเขาเคลียร์เขาชัดเจนว่า

เราก็แบบเอ้ยถ้าเราไม่ถึงจุดนั้นน่ะ

หรือเทคนิค มันคือ มันคือเทคนิคมัน ทำได้ อ่า ใช่ อืม
เออ อู้จะเป็นแต่ก่อนก็คือขังตัวเองในห้องน้ำ
มันไม่ได้ เพราะบางทีมันก็จะเสียเวลาชาวบ้าน ใช่กว่า

นี่ก็คือมาละกำโนญเงิน

ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็คือเพิ่งเข้าใจแหละค่ะ
ในวัยนี้ สรุปให้

part กำกับมันมีอะไรบ้างก็เลยรู้สึกว่าอยากรู้ว่า
พี่โดมามาทำกำกับแบบกำกับจริงๆอะ

เมื่อกี้พูดไปนิดนึงเนาะว่า

มันไม่ได้เป็นการเรียนแค่การ แสดง แสดง อ่า
เราก็ไม่ได้เคยคิดมาก่อนเลยว่าวันหนึ่งจะมาแบบกำกับ
จนไปเจอเนี่ย พอเราไปทำงานแล้วเจอผู้กำกับที่แบบ

แบบโหแบบเฮ้ยเท่จังเลยเขาคิดแบบนี้ภาพมันออกมาเป็นแบบนี้
มันแบบมัน inspire เราอะ
เออแล้วก็พอเรียนไปเรื่อยๆก็ต้องเรียนวิชากำกับ อืม
ก็ต้องเอาคนอื่นน้องรุ่นน้องใน คณะเอา เพื่อนมา เล่น อะไรอย่างเงี้ย อ่ามาเล่นเอา เพื่อนมา เล่นเอาคนนู้นคนนี้มาเล่น
แล้วก็พอได้เจออาจารย์ที่หลากหลาย

คือตอน เรียนอะเมื่อกี้เล่าให้เคนจิฟังว่า อืม
เราก็แอนตี้เรื่องว่าโอ๊ยเรียนละครเวทีแล้วก็ต้องมาอ่านอะไรคลาสสิ
เออก็แบบเบื่อรู้สึกแบบมันไม่หนุกเลยอย่างเงี้ย
เราก็จะพยายามหาโจทย์ใหม่ ๆ หรือเอาความคลาสสิกนั้นนะมาตีความใหม่
ใช่ทีนี้ช่วงที่โดนัทเรียนอะเราว่าอะไรหลาย ๆ อย่างมันก็เริ่มเปลี่ยนนะ
เธออยากจะนัดฉันไปดูที่ไหนก็ได้ ในมหาลัย โอ้ยนี่ก็สนุกเลย เออเก๋นะ เออเก๋นะ อืมอืม
นึกออกปะพอแบบไปเล่นที่ เอ่อบันไดห้องสันทนาการอะไรอย่างเงี้ย เออ อ่าห้องน้ำ

ใช่ลานจอดรถทำได้หมด เราเริ่มมีแบบมีภาพ แล้วเราก็เริ่มแบบสนุก
ทีนี้ระหว่างทางอะค่ะ ตอนนั้นเริ่มดูหนังแล้ว ก็ ช่วงที่เริ่มดูหนัง เนี่ย อืม อ่า
น่าจะเคยเล่าให้เฟรมฟังก็พยายามหาตัวเองนะ
ก็อุ๊ยคนเก๋เขาต้องดูหนังจากจตุจักร คนเก๋

อิสระ ต่างๆ หนังหาดูยาก หนังอิสระ อาร์ตเฮา
เออ ชอบชอบ ดูไม่รู้เรื่อง ก็ เลยโอเค ฉันไม่ใช่คนเก๋ละหนึ่ง อะ เออ
ฉันไม่ไปจตุจักรฉันก็ไปฟอร์จูน ฉันไปฟอร์จูนก็ยังไม่สำเร็จ
ก็จะมีหนังบางเรื่องที่เราชอบ เราก็จะเจอเริ่มเจอหนังเล็กๆ อย่างแบบ อ่า
บิลลี่เอเลียตก็ ต้องไม่รู้จะถูกจับหรือเปล่านะคะ อ่า
ก็ซื้อละเมิดลิขสิทธิ์ตอนนั้น มาดู นึกออกไหมชอบมาก
แล้วก็โตมากับการที่พ่อกับน้าชายพาไปโรงหนังบ่อย
แล้วก็หนังที่มันสะเทือนใจเราหรือแบบทำงานกับเราอะเออ impact กับเราหรือยังอยู่ในความทรงจำของเรา
มันก็มักจะเป็นเรื่องชีวิตของคน อืม
ทีนี้มันก็เลยแบบสิ่งที่พ่อพ่อกับน้าฟูมฟักมา มาบวกกับ
เริ่มตอนเราเริ่มเป็นวัยรุ่น เริ่มมองหา เริ่มหาตัวตนของตัวเอง อืม
ก็เริ่มแบบ อืม เออ ไม่ใช่คนเก๋ ไม่ใช่คน เก๋แล้ว ไม่ใช่คนเก๋
ก็เริ่มอยากลองทำก็ แต่ความเก๋นั้นก็ยังเหลืออยู่อะ อ่า
เราต้องทำหนังส่งประกวด สูตรคนเก๋ไหม เอ้ย

เท่ สุด รู้สึกตัว เองเท่มาก เท่ นะ เท่นะ เออ

แล้วก็ไม่เข้ารอบอะไรเลย

แบบความไม่สมหวังในชีวิตบ่อย

มันทำให้เราแบบรู้และยอมรับอะ
ก็พอตอนที่เราพยายามมากเลยนะ
ตอนนั้นไปรษณีย์อะไรมันไม่ได้สะดวกสบาย
ก็คือให้ เพื่อนเป็นแอร์ถือไป ใช่ใช่

เพื่อนก็คือเอาไปจนถึงจนได้

จนคนญี่ปุ่นต้องโทรกลับมาหาเราอะ

ไม่ได้ไม่ได้เราไม่ได้ไม่ได้พิจารณาหนังเรื่องนี้อะไร

ตัด ตัดออกแล้วหนึ่งคน เก๋ อืม เออ ตัดช่อย

ปีสองอาจารย์ก็แบบงง

ครูก้าวบอกเรียนก่อน เดี๋ยวค่อยไปต่อ
อยากรู้ตอนจบของเรื่องนี้มาก อะ
ก็ได้แค่ นั้น เป็นคน แค่นั้นเป็นคนแบบ อืม เออ ถูก
มันเลยเป็นที่มาว่าพอเราเจออาจารย์พิเศษ
อะค่ะเราก็เลยพยายามทำอะไรที่แบบ
มันไม่ได้อยู่ใน ใน ขนบ ของละครเวทีเท่า ไหร่อ่า อ่าอ่าอ่า เออเออ

เราไม่ได้คลาสสิกอะไรบางอย่าง
โตมาแบบ contemp แบบสุดๆอะ

กลายเป็นว่าวันนี้ก็กลับมาย้อนอ่าน
เนี่ยกลับมานั่งอ่านหนังสืออ่านบทละครเก่าๆ

ไม่รู้เรื่องตอนนี้ก็คือพยายามอ่อน

แล้ว พอสี่ สิบก็คือ ไม่ได้ มันไม่ทัน มันง่วงง่วง ใช่

ไม่เอาเอาจริงป่ะ เอาจริง
โดนัทว่าตอนเราเรียนอะ

ใช่เราโดนัทว่าหลายๆอย่างที่โดนัทมาเรียน

เฮ้ยเราพยายามจะอ่านหนังสือเรื่องนี้ให้จบ

แล้วมันสนุกกว่าการที่แบบเราต้องท่องเพื่อไปสอบ
แล้วเราจำไม่ได้ยุคสมัยเรเนซองส์อะไรอะไร
มันแบบเราจำท่องชื่อใครไม่ได้สักคนเลย ก็จริง
ผ่านมาด้วยการมั่วถูกป่ะ

มันเลยกลายเป็นว่าเรารู้สึกแบบ
เออ หรือตอนนี้มีความคิดนะคะ
ก็พอเวลาว่างอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่
พอเวลาโดนัทเนี่ยก็จะยังลงเรียนออนไลน์อยู่ อืมอืมอืม

ก็ยังยังเรียนก็ทำมาตั้งแต่ก่อนโควิด

โดนัทว่ามันตอบกับยุคสมัยมากอะ

สมองเราอะมันรับได้มากกว่า

เปิดเพิ่ง เปิดแหละ อืม ไม่หรอกพี่ว่าตอนนั้นพี่โง่ มันเหมือนไม่ช ใช่ เพราะเราเปิดแล้วอืมอืม บ้าไหมหร อกพี่
ชอบท่องหนังสืออะอย่าอย่าเรียกว่าโง่เรายังเขาเรียกอะไรล่ะ วุฒิ ภาวะเรายังแบบไม่ ได้ในการที่ เรายังเรายังเป็นเด็ก ที่ยังแบบ ยัง มีคว
มาเรียนรู้สิ่งนี้ ตอนนั้นเราอาจจะขบฏอยู่เราอาจจะอะไรอยู่ก็ได้ ต้องเคยเห็นเพื่อนที่มัน

ทุกอย่างไหม แล้วเราแบบทำไมทำไมฉันคือมันผ่านไปเลยวะ มี

แต่ว่าเพื่อนคนนั้นเขาก็อาจจะไปทำอย่างอื่นแล้วก็ได้นะตอนเนี้ยถูกไหม เอ ใช่
อันนี้ จริงเลย เราก็อาจจะโตมาเป็นสมมติถ้าจะพูดภาษาเธอคือเป็นคนโง่ก่อน แล้วก็ค่อยๆถูก ไหม ค่อยๆ ก็ค่อยๆ ฉลาดขึ้นมา ทีละนิดที ละหน่อยอะไรเงี้ยเอออืม โง่ ก่อนนะอะเป็น ไงล่ะ ก็ฉลก็ฉลาด อืม อืมอืม ก็ใช่ โต ช้านิดนึง สมอง โต ช้า อืมอ่าอ่า โง่ก่อนฉลาดทีหลัง ย่อมย่อม ชนะ ถูกปะ เอาแต่ แต่เราชอบนะเหมือน ที่เล่าให้ ฟังว่าเราเราโชคดีคือเรา
เจอแบบเจอการปฏิเสธในชีวิตหลายครั้งอะค่ะ
มันทำให้เราแบบแล้วเราตั้งรับได้
แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันทำให้เราไม่หยุดที่เราจะแบบเรียนรู้

แต่เนี้ยเรากำลังพูดเรื่องกำกับอยู่ถูกไหม เออ อยากรู้ว่า
จะชอบเวลาที่ตัวเองทำอะไรแบบเล็กๆอะค่ะ
จริงๆแล้วงานที่ทำมาทั้งหมดก็เล็กหมดแหละ แต่ว่า
จะรู้สึกว่าชอบอย่างตอนที่ทำ
หนังสั้นแบบยุคแรกๆเลยนะ เรื่องกลับบ้าน
เป็นมีเล่นกับเวีย
ใช่ก็ชอบชอบความแบบ
จริงๆตอนนั้นก็แอบเอาเอาถ้าถ้าถามว่าในมุมมองของหนัง
เราก็แอบมีความดัดจริตของเราอะไรที่เรายังแบบ อืมอืม
ไม่อาจจะไม่ได้ ไม่ได้พอดีแบบตอนเนี้ย
แต่รู้สึกว่าเราก็มีความซื่อ
อะไรบางอย่างของเราอะ ที่แบบ อืม
ไม่ได้พยายาม กับ อืมอืม
แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้แบบ
ไปแบบบีบคั้นนัก แสดง มันมันจะfresh กับวัยเราตอนนั้นประมาณนึง
โดนัทว่ามันเป็นช่วงเพิ่งเริ่มด้วยแหละ เพิ่งเริ่มแล้วได้ทำอะไรจริง ๆ จังๆ อืม
แต่ขณะเดียวกันตอนที่ทำหนังเรื่องนั้นมันก็มากับการที่
ต้องพิสูจน์ตัวเองหลายอย่างกับคน อื่นเหมือนกันอะอืม
แต่ว่ามันก็อยู่ในจุดที่เพราะเราทำงานในวงการตั้งแต่เด็กใช่ปะคะ
ไอ้แรงกดดันเนี่ยมันธรรมดามาก อืม
แล้วก็เราไม่ได้สนใจว่ารอบข้างเราจะจะเป็นอะไร
จะมองยังไงจะ คิดยังไงกันใน ฐานะที่เรามา เริ่มมาเริ่ม มากำกับ เออเราเฉยเรา เฉยๆ มาก แล้ว
เราก็เราก็พอเราตัดต่อเสร็จอะ แล้ว
เรายังจำได้เลยนะความรู้สึกแบบ
แก๊งเด็กผู้ชายผู้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยที่ทุกคนแบบยืนดูกัน แล้วก็แบบ

เขาเขาเปิดใจให้เรา กันว่าโอเคเฮ้ย เข้าใจ ละ เอ อืมอืม อืม อืมอืม

ว่ามันก็แค่นั้นเองเราเสร็จแล้วเราก็
ไม่ต้องไม่ดราม่าเป็นอะไรเรื่องใหญ่ อะไรอะไรอย่างเงี้ย อืม
บางทีมันมีความแบบ เออ มันมีคนที่เกี่ยวข้องเยอะที่มีลูกค้ามีอะไร อ่า
มันมีอะไรอะไรที่มันประกอบกันเยอะ
ซึ่งบางอย่างมันก็พูดไม่ได้อย่างเงี้ย
มันก็อาจจะแบบมีงานที่ไม่ชอบเลย
หรือรู้สึกว่าโอ้ยทำได้ดีกว่านี้

ใช่แต่อย่างตอนที่ทำ ทำกับบ้านอะชอบ
เพิ่งเสร็จบทดราฟสาม
ก็ตั้งต้นจากที่เดิม ก็คือ ชอบอะไรที่สุด อืม อ่า
แล้วก็รู้สึกว่าทุกครั้งก็จะพยายามคิดถึงถึงกลับบ้าน
ว่าเฮ้ยมันมันแค่นั้นเอง แล้วมันก็เป็นหนังที่เราเป็นเราอะแบบสุดๆอะ
แล้วพอเสร็จก็ทิ้งมันไว้อย่างนั้นก็เพิ่งมาทำสาม

ไม่ได้เร่งว่าต้องแบบทำให้เสร็จภายในเท่านี้ต้อง รีบทำออกมา อืม
ใช่ก็เลยจากกลับบ้านมาถามว่าตอนนี้สิ่งงานตัวเองที่ชอบก็ชอบบทเรื่องนี้ค่ะ

ใช่ที่เขียนอยู่ยังไม่ยังไม่ได้จะทำนะคะยังไม่มีเงินเลยสนใจ ที่ที่หาย
ที่หายไปเก็บแบบเก็บตัวเขียนบทนานๆเงี้ยเหรอ
ก็ปีที่แล้วหยุดงาน เพราะ ว่า ทำสารพัดเรื่องราวมา อ่า
แล้วก็รู้สึกว่าบางครั้งมันบางอย่างมันแบบเราเราสูญเสียอะไรในใจอะไป
แล้วพอมันวันหนึ่งมันเรารู้สึกว่าการที่เราแบบประนีประนอมอะค่ะ
มันมันมีผลกับงาน เราก็เลยรู้สึกว่างั้นเดี๋ยวเราตั้งหลักก่อนเราหยุดก่อน อ่า
เราไม่ได้จะแบบโอ้โหชี้แล้วสั่งเอาทุกอย่าง
แบบนี้ต้อง แบบนี้ไม่ ขนาดนั้นนะไม่ใช่ก็ ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
แต่คือบางทีการประนีประนอมมันมันเสียอะไรบางอย่างในงานอะ เออ อืมอืม
ก็เลยงั้นกลับมาทำสิ่งที่เป็นเราดีกว่า
อะไรที่แบบเล็กกลับมาเหมือนเริ่มต้นใหม่
แล้วมันก็ อืมเออเหมือน restart เหมือนกันนะ
แล้วโดนนะว่ามันก็ไวด้วยว่ามันก็เข้าใจอะไรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เออ อืม
ตอนนี้นะเวลาคนถามแบบไม่ทำอะไรเหรอ
แล้วแบบไม่รู้จะทำอะไรอะคอนเทนต์มันเยอะมาก

เยอะมากแบบก็เลย
ทุกคนต้องแย่งชิงต้องรีบรีบทำ รีบรีบออกรีบรีบอะไรเงี้ย อืม
ก็เลยกลับไปเล่นก่อน เพราะว่าพอ คอนเทนต์เยอะอืม
เฮ้ยมันมีบทประหลาดประหลาด อะไรอย่าง เงี้ย เออ เออเออเออเออเออ ก็จริง

แล้วก็เรื่องจะทำอะไรก็ตอนนี้ถ้าถ้าเกิดอยากทำแล้วคิดว่าน่าจะเป็นงานที่ชอบที่สุดของตัวเองนะ

เออเพราะอันนี้เหมือนก็ตอบหลายอย่างที่เราอยากจะถาม

ที่บอกค่อยๆศึกษามาจนถึงตอนนี้เพิ่งจะรู้ว่า

ใช่ใช่ ได้เข้า คำถามเลย พี่ พูดมากใช่ไหม
อยากเสือกชีวิตคนอื่น แบบใน
ด้วยความเป็นรุ่นพี่ด้วยไงเลยรู้สึกว่าเอออยากอยากรู้เรียนรู้เยอะๆอะไรอย่างงี้ อะ
ช่วงห้าคำถามวันนี้ ค่ะ ห้าคำถามสุดท้าย
มันก็จะเป็นมุมมองต่างๆเนาะที่เกี่ยวกับ ชีวิตแต่ละด้านของของ โด อืมใช่

เลยอยากถามในมุมของคนที่ดูหนัง อื
ว่าโดนัทเนี่ยมีหนังอะไรที่แบบเป็นที่หนึ่งในใจเรา

ด้วยนั้นว่าบิลลี่เอเลียตก็มีผล กับชีวิตมากอืมยังไงฮะ อืม
หนังเล่าเรื่องเด็กผู้ชายที่พ่อส่งให้ไปเรียนต่อยมวย
แล้วเขาไปค้นพบว่าเขาอยากเต้นบัล
อืม แล้วเขาก็ต่อสู้

จนเขาได้ทำสิ่งเขาอยากทำแล้วก็แล้วก็
หนังเรื่องนี้โดนัทได้ดูไปดูไม่ใช่ได้ดู แล้วหนังเรื่องนี้โดนัทได้ดูในเวอร์ชันละครเวที สามสี่รอบโอ้
เพราะว่า มันเป็นหนังที่เราชอบมันบทที่เราชอบอะค่ะอ๋อ
มันมักจะเป็นแบบสมมติ เอ้ยเดี๋ยวมันจะมีเล่นงั้นไปเที่ยวแล้วก็

ได้ดูจากหลายที่ในโลกด้วยนะคะแบบได้ดูที่ออสเตรเลียครั้งหนึ่ง

ชอบ มันโดนัทว่าการที่เราได้เห็นใครสักคนทำอะไรที่แบบที่เขาอยากจะเป็นอยากจะทำจริงๆแล้วมันสำเร็จอะ
แล้วมันเป็นหนังแบบที่เราชอบที่พูดถึงครอบครัว พูดถึงความสัมพันธ์ พูดถึงความ ฝันอืม
ความรักมนุษย์มันจะต้องการอะไรไปมากกว่านี้
ก็เลยถ้าเลือกว่ามันเป็นมีผลกระทบกับเรามากที่สุด
คิดว่ามีผลจริงแหละถ้าพี่โดไปตามดูแบบหลายๆเวอร์ชันด้วย
ใช่แล้วก็ยิ่งเวลาเราไปดูเป็นละครเวทีค่ะ
สิ่งที่เราได้มันก็คนละความรู้สึกกับการเราดูหนัง ใช่ใช่
คือฟัง ยากกว่า เดิมอีก อืม อ่าอ่า ยากหน่อย ยากหน่อย ยังฟังไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่ามันเราเราได้ได้อะไรกลับมา ก็เออเป็นหนังรู้นะว่ามันเป็นหนังที่เปลี่ยนชีวิตนะคะ
ทีนี้ในฐานะนักแสดง ถ้าเกิด หนังที่ดูหนังหรือซีรีส์ที่ดูมาทั้งชีวิตเนี่ย ค่ะ

ถ้าเกิดมันแปลงมาเป็นเวอร์ชั่นไทยแล้วฉันอยากจะเล่นอันเนี้ย

จริง ๆ เป็นคนแบบชอบอะไรเล็กๆอะ เออ

ล่าสุดไปดูทามา ก็คิดถึง ตัวเองว่า อืม เคท แบลนเชต อ่า
แต่คิดว่าเป็นเราเราจะทำได้ไหม เพราะเขา เก่งมาก อืมอืมอืม

อันนี้อันนี้ส่วนตัวนะคะว่าแบบโอ้โหยังไงเขาก็ต้องได้อะ

รู้สึกแต่ไม่รู้ว่าตัวเองทำได้หรือเปล่า
แต่ก็มีแบบ ถ้าฉันต้องเล่นบทนี้จะเป็นยังไง
โอ้รู้ละถ้าอยากเล่นอยากเล่นบทไหน อ่า

เออไหนลองลองเล่าสิ เล่าสิ ตัวไหนตัว ไหน

ยาย่าคือคือ นางเอก
แฟนพระเอกที่พระเอก ทิ้ง ไป หาแอบิ เกล อ่าแฟนพระเอก ทะเลาะกันตั้งแต่ ต้นเรื่อง
ที่เป็นนางแบบเนี่ยต้องสูงกว่านี้
ไม่ตอนแรกอะลุ้นว่าเฮ้ยจะเล่นเป็นอบิเกลหรือเปล่าไง เรา
เรารู้เลยว่าเฮ้ยแอบิเกลแบบบทแบบสุดอะ แต่เรา ก็แบบ ตอนเราดูยาย่าเราแบบสุด มาก อาบิ เกลสุดมาก สุดสุด
สิบสาม เขาก็ต้องเปลี่ยนบท เออแต่เราแบบมันตลกดีอะ เป็นให้เป็นอาชีพอื่น อืม
แต่ว่าถ้าได้เล่นบทรับบทอบิเกลไม่ได้หรอกค่ะมันเพราะว่าเป็นคนสวยไป
แต่จริงๆเรื่องนี้ถ้าจริงๆเรื่องนี้ถ้าใครได้ดูอะมันก็แตกแตนถ้าจะเป็นภาษาเราเนอะ ต้องให้เพื่อนพูดเนาะ ใช่
แตกแตนพอ สมควรตัว ตัวละครต่างๆมันไปสุดพ มันก็แตกต่างพอ สมควร
ได้ทุกบทจริงนะ เล่นเป็นเป็นคุณพี่ที่เดินไม่ได้ก็ก็อยากเล่นนะ เออ

เพี้ยนดีอะ เออ หรือว่าน้องที่เป็นพนักงานบนเรือก็น่ารักเก๋ อืม
ทุก ตัวละคร เลยอะ แต่รู้สึกแบบเอาจริงๆไม่ค่อยได้รับบทที่เป็นคนสวยเอาจริงๆนะอันนี้ พูดจริงๆ แบบไม่มีใครส่งมาแล้วมัน character ขึ้นมาสวยนำมันไม่ค่อยไม่ค่อยมีเพราะตอนเห็นแบบแล้วคือเราชอบบท มาก ความแบบ ต่างๆของนางอะ เออจะไปจนถึงจุดสิ้นอืม อ่าอ่าอ่าอ่า เออ อืมอืมอืมอืมอืม อืมอืม สุดอะ เราใช้คำว่าตอแหลได้ไหมนะคุณเนี่ย ไม่รู้แต่เราชอบเราอยาก เราอยากทำ แต่มันก็ มีความไร้เดียง สานะในความ ตอแหลของของตัว ละครเนี้ยเออแต่มันมันเหมือนมัน มันมีหลาย
เอาจริงนะไม่ได้รับบทที่เป็นคนสวยเอาจริงนะไม่ได้รับบทที่เป็นคนสวยเอาจริงนะไม่ได้รับบทที่เป็นคนสวยเอาจริงนะไม่ได้รับบทที่เป็นคนสวยเอาจริงนะไม่ได้รับบทที่เป็นคนสวยเอาจริงนะไม่ได้รับบทที่เป็นคนสวยเอาจริงนะไม่ได้รับบทททที่เป็นคนสวยเอาจริงนะไม่ได้รับบททททท
Director ไหม ต่างประเทศ ก็ได้นะ Pick one. อุ้ยมีหลายคนเลย อืม pick one เหรอ สักหนึ่งสักหนึ่งสักหนึ่งสักหนึ่ ง
ตื่นเต้นนะเนี่ย เออ เหมือนแบบกองรัวอยู่เอ อ
ตื่นเต้นเพราะหน้าพี่โดดูแบบคิดแบบ แล้วมีหลายคนจริงมัน แต่ว่ามีหลายคนจริง
แบบ เหมือนกำลังcompare อยู่ว่าคนไหนคือที่สุดอะไรอย่างงี้ปะ มีหลายคนจริง

เอาที่นึกนึกนึกแวบขึ้นมาก็ได้ สักหนึ่งสักหนึ่ง
ก็ไม่รู้อ่านชื่อเขาถูกไหมนะ
พระผู้กำกับพี่น้องฝรั่งเศสชาวฝรั่งเศส ดาดีน อืม
เขาทำ Kid with a Bike อันนั้นก็เป็นเรื่อง ดาเดน อ่า ดาดาเดนดาเดน
ก็ชอบเขารู้สึกว่าเขาแบบเก่ง
แล้วคืองานเขาหลายๆงานเราก็รู้สึกว่ามันมีผลกับเรา

แล้วตอนที่เขา แปลง Fargo มาเป็น ซีรีส์ก็ชอบ คลาสสิก ซีรีส์ อื
ชอบแบบมันมันที่สุดแล้วอะ
คือเหมือนคนพวกนี้เขาจะนิยมเล่าเรื่องเล็กๆน้อยๆถูกไหม อื

ใช่แล้วอย่างแบบ เอ่อพี่น้องดาเดนเนี่ยก็ อ่าอืม
เราว่าเขาทำเรื่องเรื่องคนดีอะ อืม

หมายถึงว่า เมื่อกี้โดเล่าว่าชอบเรื่องเล็ก
ก็จะชอบอะไรเล็กๆแบบเล็ก อื
แต่จริงๆเธอก็เป็นคนเก๋แล้วนะตอนนี้ที่พูดชื่อมาเนี่ย เออ
พูดไปพูด มาก็ ก็ อาร์ตนะเออใช่
ก็ถือว่ากลับมาเป็นคนเก๋แล้วนะ

ใช่ ในฐานะที่เป็นเด็กการแสดงด้วยกันก็รู้สึกว่าเฮ้ย

ยังยังอินหรือว่ายังสนใจที่อยากจะ
กลับไปทำละครเวทีอยู่ไหมในฐานะนักเรียนละครเวที
อยากทำนะคะ แต่รู้เลยว่าสเกลเออความสามารถของตัวเองอะ
แล้วก็ทุกวันนี้ยังดูละครเวทีเสมอ
แล้วก็แบบเวลาเจอพี่บอยอย่างเงี้ยก็จะคอยบอกพี่บอยเรื่องที่
เราชอบให้พี่บอยออกมาเขาก็จะแบบขำเราอย่างไปดูวันส์ดูเป็นบอร์ดเวย์ดีมาก
ดีมากเล่นกันไม่อยู่ไม่กี่อย่างแต่แบบโดนว่ามันมัน skill มันอีกแบบหนึ่งเลยอะ ใช่
ละครเวทีอะอืม ก็รู้สึกว่าอยากดูชอบดู อืม ชอบดู แต่ว่า ชอบดู มากกว่า ชอบเป็นคนดู
แต่ว่ารู้สึกว่าแบบโอ้ยมีคนที่เขาเก่งกว่ามาก ไม่นานนี้ไปทำรายการแล้วก็ได้ดูโชว์ที่พี่สั่งกำกับเป็นละครเวทีสั้นๆนะคะครับ
พี่เท่งเล่นกับพี่จ๋าย โอ้โห แบบดีแบบ เออ แต่เรารู้เลยว่าเราทำไม่ได้ อืม อืมอืม
มันมันอาศัยแบบ เครื่องมือความเข้าใจ ความถนัดที่มันแบบอีก another level เลยอะค่ะ อืม
แต่ก็ยังยังไม่หนีหายไปไหนนะจากวงการนี้
ก็ยังทำเออใช่ยังดูยังดูไม่กล้าเล่นเพราะว่าก็คิดเหมือนกันว่าเล่นไม่ได้

ไม่เคยคิดว่าตัวเองมีความสามารถพอ
เอางี้ถ้าเกิดมีผู้จัดมาชวน แล้วเชื่อมั่นในตัวเราว่าได้ดิ จะเล่นปะ
ก็ต้องต้องฝึกค่ะ จริงๆแล้วก็ คือจะกลับไปเรื่องเดิมแหละอืมอืม
เราเป็นคนนอยเหมือนกันเวลาที่ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมาแบบเฮ้ยเราทำได้ไหม อืม

เพราะเรา ที่คุยหลังกล้องกับเคนจิว่า เราไม่รู้ว่าเราทำได้หรือเปล่า อ๋อ อ่า
ไม่อยากไปเจอภาวะที่ผู้กำกับรู้สึกผิดหวัง

นึกออกปะเพราะบางทีอะงานไทยอะ
มันก็จะไม่ได้ cast ไม่ได้อะไรหรอกก็โทร เคยเห็นก็ อืม
หรือบางทีก็รู้สึกว่าเขาเล่นได้ดิ
เออแต่พอปุ๊บแล้วเราเห็นหน้าเขาว่าแบบ
ไม่ใช่อะ เราไม่อยาก ตรง นั้นนะ เออ อืม มัน ผิดหวังทั้งคู่เนาะเออทั้งเขาทั้งเรา
เราก็เลยแบบเราก็จะรู้ว่า สมมติมีคนชวนไปเล่นละครเวที
เราต้องมั่นใจเลยว่าเรามีเวลาพอ
มีเวลาให้ซ้อมพอ เออบทนั้นเรา ทำได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยให้work อืม อื

ความสามารถเราไม่ได้ถึงที่แบบเดินเข้าไปถึงแล้วทำได้เลย
เขาต้องพร้อมที่จะแบบทำเราด้วยอะ
เรายังเป็นนักแสดงที่ต้องการผู้กำกับเสมอนะ
เออ มันก็เลย เนี่ย
ก็ถ้า เออถ้าแบบ ดีนะดีนะ ดีดี ชอบจังเลย
ถ้าเขามีเวลาให้อะไรเงี้ยก็ก็อยากทำ

ฉันไม่เห็นต้องการใครมาไอ้นี่เราเท่าไหร่เลย

บางงานก็เขินไม่กล้าบอกหรอกว่าแบบช่วยนิดนึงค่ะ

เพราะเขาจะคิดว่าแบบนี่โดนัทไงถูกไหม
ก็ไอ้เนี่ยนะวันก่อนเนี่ยไปทำงานกับผู้กำกับผู้หญิงเป็นเด็ก
ก็ชอบมากเลยเขาก็แบบ
ขอคุย อธิบาย พอประมาณหนึ่ง อืม อืม
ว่าเอาอันนี้อะไรเงี้ย แล้วก็ลอง ทำ อืม อืมอืม
ไม่ใช่ก็เอาใหม่บอก กันอืมอืมอืม

เออ แต่ว่าบางทีแหละหน้ากองเนาะมันหลายอย่างเกิดขึ้นใช่

แต่ว่าจริงๆแล้วอะ พอทำงานไปเรื่อยๆอะค่ะ
ดังนั้นว่าหน้าที่การแสดงอะก็เป็นเรื่องของนักแสดงเหมือนกันนะ
ที่ต้องรับผิดชอบเอง จะมาแบบยกมือฮัลโหล มีตลอดไม่ได้ ตลอด อืม

เรารู้สึกว่า ด้วยความที่แบบอะนี่คิดว่าต้องมีฐานคนดูแบบเด็ก Gen Z เยอะ

อก็เลยรู้สึกว่า อยากให้ อยากให้พี่โดแบบฝากว่าแบบว่า เด็กรุ่นรุ่นเราเนี่ยแหละโดคนที่ฟัง
มีอะไรที่อยากจะบอกแบบว่านักเรียนการแสดงหรือนักเรียนฟิล์มในยุคนี้ไหม
แบบว่าที่มันมีการแข่งขันสูงมากในทุกๆวันนี้
จริงๆก็บอกกันยากแหละค่ะว่าทุกคนก็ต้องแบบไปทดลอง

ทดลองดูเองจริงเราผ่านมาหมดแล้วแหละ
แบบงองแงสุดๆ เป็นคนดีสุดๆ ไม่อยากทำอยาก แนวอยาก เท่ อืม อืมอืม อืม
เป็นคนธรรมดาเราทำมาหมดแล้วว่า

มันก็เลยเรารู้สึก ว่าก็ออกไปทำไปใช้ชีวิตดีจัง

เออไปลองดูแล้วก็ก็ตั้งสติรับมือกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นให้ได้
นั่นมันคือสิ่งที่สำคัญ อย่าไปกลัวการผิดหวัง
มันเกิดขึ้นอยู่แล้วอะ
จริงนะ อย่างบางทีแบบไปมีชื่อเสนอเข้ารับรางวัล

ก็แบบว่าเออ หลังๆก็เริ่มแบบเอาละ
อันนี้เหมือนแบบเหมือนตัดตัดพอ ไม่แต่ว่า
แต่ว่าแต่ว่าขณะเดียวกันในใจเราเราก็รู้ว่า
เฮ้ยงั้นเราต้องทำเพิ่มขึ้นอีก อ่า

ใช่เพราะฉะนั้นมันแบบอย่าไปกลัวความผิดหวังอะดังนั้น
ลองเป็นอะไรก็ได้ ลองดู อืม อืม ผิดหวังก็ทำใหม่
ทำใหม่แค่นั้นแหละ มันก็มันไม่มีอะไรสายหรอก
ตัวเองแบบเดี๋ยวนี้อะ อืมไม่งั้น มันก็ หมดเรื่องที่ต้องค้นหากับอืม มันเรียนรู้ได้เรื่อยๆเนาะ อืม
ตัวเองแล้วอะ หมดเรื่องสนุกกับตัวเองแล้วเงี้ยมันก็ ไอ้ทำอะไรต่อ ใช่
เสร็จแล้ว หรือสมมุติเราแบบประสบความสำเร็จเร็ว โอ้โห ทีเนี้ยมันมาพร้อมกับ
แบบความคาดหวังอะไรนานาอะไร เงี้ย อืมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดแบบ อ่า อ่าก็จะเป็น อีกแบบหนึ่งเออ
น้องๆเด็กๆก็ไปทำอะไรให้เต็มที่ อะอืม ลองดูโตขึ้นมา Enjoy เนาะอืม
ความคิดเรายังไงมันก็เปลี่ยนค่ะ อืม ก็เหมือนที่โด
ให้ได้ทำ finger cross ก็

อยากมีบทแบบสนุกสนุกเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

สุดเลย แล้วก็จะชวนพี่โดมมาเล่นให้ได้

เขียนเลย เดี๋ยวเราเขียนในบทเลย คนสวย สวยเป็นคำแรก
พี่ตอบรับเลยพี่แบบ ทำทำ ไม่ต้อง ฉลาดอะไรอะไรเป็นพี่สาวที่สวยของตัวละครน้อง ชาย มีคำว่า สวยอยู่ในทุกฉาก

พี่เล่นเลย ไม่ต้องเก่ง ฉลาด
ไม่ต้องเก่งด้วย สวยอย่างเดียว เลย เอาสวยเลย

พี่ไม่เคยเล่นเป็นคนสวยเลยนะนี่พี่พูดจริงนะ

แน่นอน จัด ให้ได้ เออ แล้วมันเนี่ยแหละ

มาแชร์เรื่อง ขอบคุณมากค่ะ จริง ๆ เราได้รู้อะไรเกี่ยวกับโดแบบที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเหมือนกัน

อ้าว จริงเหรอ แต่เป็นการ แสดงที่แนบเนียนมากเลย นะ เออprofessional ไง ตายห่าอืมถ้าเกิดว่า ใช่ ป่ะ พี่เก่ง เก่ง นี่พี่เก่งก็คืออะไร ก็เลยจะบอกว่าอะไร จ้าง ได้นะคะอย่างนี้ป่ะ เอางี้ฝากงานก่อน นอก เออ ฝากร้านดีกว่า

ริงๆก็ ตอนนี้ไม่มีเวลาไปเล่นเรื่องอื่นแป๊บนึงค่ะเออ ก็ก็ถ้าในอนาคตทำครีมก็ฝากติดตาม ผมว่าปั่นปั่น งานอยู่
ตอนนี้เริ่มไม่รู้แล้วว่าอะไร คือความ จริง เออ อะไร คือความจริงไหนคือตลกอะไรเงี้ยเออ อันไหนจริงใช่ไหม เอ อ อันนี้การแสดงนะ
ก็มีซีรีส์มีที่กำลังจะฉายปีนี้นะคะน่าจะมี๓๔เรื่อง

ใช่ ค่ะปีนี้เล่น เยอะมากค่ะ ไม่ใช่อะไรอืมยังเล่นอยู่ อืม

เก็บเงินไปทำหนัง ชีวิต ชีวิต filmmaker เอ อนี่

พี่ขอเป็นคนสวยได้ปะพี่ก็ไม่เลิก
สวยและเก๋โอเคได้ เอาล่ะครับ วันนี้เราก็คุยกับคนสวยกันไปแล้วนะฮะ

เราสามารถดูมนุษย์ดูหนังได้ที่ไหนบ้างครับน้อง

แบบอุ้ยเพื่อนอวยเกินไป เอาหน้าไปไว้ที่ไหนโอ เค

อย่างนี้ต้องก็ความกลับมาทำงานเป็นเรื่องเวลาแล้ว

สวัสดีครับ